เรื่องของการรอตรวจรอเตียงโดยไม่รู้ชะตากรรม
อยู่บ้านถ้าพอจะมีแรงก็จะโทรแจ้งหน่วยงานต่างให้เข้ามาช่วยเหลือ

แต่ถ้าไม่มีแรงก็ต้องนอนรออย่างเดียว

เพราะว่าเพจเส้นได้ซึ่งเป็นเพจหนึ่ง
ที่เขาเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่รอเตียงอยู่ที่บ้าน
เขามีการเปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าคุณยายวัยเก้าสิบปีอยู่กับลูกสองคน

จริงห่วงนะคุณยายวัยเก้าสิบปีท่านแก่มากแล้ว

แต่ทีนี้ปรากฏว่าลูกสาวเสียชีวิตก่อน
นอนอยู่เคียงข้างกันแต่ลูกสาวเสียชีวิตไปแล้ว
โดยที่ผู้เป็นแม่ไม่รู้เลยนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เพจเส้นได้เขาแชร์กัน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าเป็นนาทีที่บีบหัวใจมาก
นาทีที่เจ้าหน้าที่เดินไปเนี่ยคุณ
เดินไปสำรวจตรวจสอบนะครับ
แล้วกดปุ่มปิดสวิตช์เครื่องให้ออกซิเจน

การปิดสวิตช์นี้ถือว่า
หรือหมายถึงว่าหนึ่งชีวิตจากไปแล้วนะฮะ

คลิปนี้นะฮะหนึ่งในทีมงานเพจเส้นได้นะครับได้โพสต์โดยระบุว่า
ถ้าเดินไปปิดเครื่องคงไม่ต้องบอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
เสียใจจะส่งไปรักษาวันนี้แล้วเชียว

คือกรณีนี้เคสนี้นะฮะกลุ่มอาสาสมัครเพจเส้นได้นะครับ
ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือ
ขอให้เข้าไปช่วยคุณยายวัยเก้าสิบปี
ที่เฝ้าลูกสาวอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งคู่เนี่ยนะครับ
โดยลูกสาวนอนหมดแรงอยู่กับพื้นภายในบ้าน
อาการค่อนข้างจะหนักแล้วอาการไม่ค่อยดีแล้ว
ส่วนคุณยายก่อนหน้านี้ก็ได้แต่นั่งมองลูกสาว
แต่ทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้
และบางครั้งคุณยายก็ไม่มีแรงก็นอนรอนอนดูลูกสาว
แล้วก็ดูเครื่องอุปกรณ์ต่างที่ก่อนหน้านั้น
อาสากลุ่มเส้นได้ก็นำเครื่องออกซิเจน
เข้าไปให้เพื่อต่อลมหายใจรวมทั้งวางแผนจะเข้าไปช่วยเหลือ
พาลูกสาวของคุณยายที่ติดเชื้อไปรับการรักษา
ทีนี้ครับเมื่อวานนี้นะฮะทีมงานได้รับแจ้ง
บอกว่าลูกสาวได้เสียชีวิตแล้วภายในบ้านพัก
ขณะที่ผลการตรวจหาเชื้อของคุณยาย
ก็พบว่าเป็นบวกก็คือติดโควิดด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
แต่ว่าผู้เป็นแม่ยังอยู่
ผู้เป็นลูกจากไปซะก่อนแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้พาคุณยายออกมาจากบ้าน
คุณยายลุกขึ้นนั่งแล้วก็เอื้อมมือไปจับเท้าลูกสาว
พยายามสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไร

เจ้าหน้าที่ได้แต่ปลอบคุณยายและบอกคุณยายว่าไงรู้ไหมฮะ

บอกว่าลูกสาวของคุณยายนอนหลับอยู่
และเดี๋ยวจะนำตัวลูกสาวคุณยายไปส่งโรงพยาบาล

ที่ต้องบอกแบบนี้ที่ต้องยอมบาปโกหกไป
เพื่อไม่ให้คุณยายรู้สึกสะเทือนใจนะครับ
และระหว่างทางที่เจ้าหน้าที่พาคุณยายไปโรงพยาบาล
คุณยายก็ถามหาลูกสาวตลอดนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกคำเดิมแหละครับ
บอกว่ากำลังแยกรักษาอยู่คุณยายไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะอะไรเพราะอยากรักษาชีวิตของคุณยายไว้ก่อน
และรักษากำลังใจให้กับคุณยายไว้ก่อน
คุณผู้ชมเสียชีวิตคาบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ